คุณผู้ชมอย่างที่เราตั้งคำถามไปตั้งแต่ต้นนะคะประเทศไทย
เรามาถึงจุดนี้แล้วใช่ไหมจุดที่ต้องเลือกข้าง
คือมันมีคลิปคลิปหนึ่งค่ะครูฝึกกับทหารเกณฑ์
ข้างหลังนะคะปรากฏว่าครูฝึกบอกว่าประกาศเลือกข้าง
จะเลือกข้างลุงแต่ทหารเกณฑ์ค่ะอยู่อยู่ก็วงแตกฮือเลยนะคะ
คุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวเฉลยตอนจบค่ะ สำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมาในหลาย ๆ เดือน
เรารู้ๆกันอยู่ จ่าจะบอกว่า เราต้องอยู่ข้างลุง
อะไรวะ จะบอกว่าลุงพลบ้านกกอก สำหรับเหตุ
นี่ไงคุณผู้ชมบอกแล้วว่าการุณาดูให้จบจบ

คำว่าลุงเนี่ยตอนนี้มันอินเทรนด์ใช่ไหมคะลุงถ้าเกิดในทางการเมืองก็รู้แหละ
หมายถึงใครแต่ถ้าเกิดลุงในทางคดีของน้องชมพู่
ก็คือลุงพลนี่แหละนี่ค่ะครูฝึกเห็นไหมคะ
คนที่ถ่ายคลิปน่ะแล้วข้างหลังเป็นทหารเกณฑ์
อนุญาตเบลอหน้าเดี๋ยวเห็นว่าใครบ้างนะฮะ แล้วประกาศว่าจะยืนข้างลุง
เลือกข้างลุงพอประกาศเสร็จปุ๊บครูฝึกประกาศแบบนี้
นี่ค่ะวงแตกเลยนะคะทหารเกณฑ์แต่ลุงที่ว่าคือลุงพล
ไม่เกี่ยวอะไรกับการเมืองแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเนี่ย
คลิปนี้โดนลบออกไปแล้วนะคะ

ใครก็รู้นะว่าทหารเขาล้อเล่น ใช่ อย่าไปคิดมาก ล้อเล่นเป็นมุกนะฮะลุงพล ครับ ครับ
เป็นลุงพลลุงพลลุงพลลุงพล